เดี๋ยวช่วงท้ายจะให้พี่น้ำแข็งช่วยเตือนสติ
หรือว่าช่วยแนะนำหน่อยกับคนที่ใช้รถไฟฟ้า

คันนี้เอาไปชาร์จไว้ชาร์จได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่มันรถไฟฟ้ารุ่นยอดนิยม คนใช้ กันเต็มถนนขณะนี้นะยอดนิยม
ยอดขายยอดจองนี่กำลังเยอะเลยนะ ควันออกคุณผู้ชมฮะ
จากฝากระโปรงหน้านี่แหละโอ้ที่เกิดเหตุอยู่ตรงจุดชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
หน้าห้างสรรพสินค้าบนถนนนิตโยเขต เทศบาลนครอุดรธานีครับ ฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครอุดรธานีก็ต้องเร่งฉีดนะ
ฉีดโฟมเข้าไปก่อนคือยังไม่เห็นไฟนะเห็นแต่ควัน
โฟมเข้าไปดับไอ้ควันพวกนี้แหละที่พุ่งออกมาจากฝากระโปรง
เป็นรถเก๋งป้ายแดงทะเบียน ห้าเก้าสามสี่ กรุงเทพครับ
ก็จอดชาร์จแบตอยู่แล้วพอเปิดฝากระโปรงมานี่เจอรอยไหม้คุณผู้ชมที่
แผ่นฉนวนกันความร้อน ของฝากระโปรงไหม้เสียหายไป ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาถอดขั้วแบตออกก่อนครับแล้วก็ฉีดน้ำอัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
นี่ตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้เลยโอ้โหอากาศกำลังร้อน
เจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นผมก็รอรอครอบครัวนะเข้าไปซื้อของในห้าง
ผมมาอยู่ในรถชาร์จแบตไปด้วยทีนี้พอชาร์จได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ควันมันลอยออกมาจากฝากระโปรงรถโอ้โหผมนี่รีบออกไปบอกเจ้า
เจ้าหน้าที่ของห้างเลยให้เอาถังน้ำดับเพลิงมาฉีด
ถังสารเคมีมาฉีดหน่อย แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ค่ะ
ส่วนรถคันนี้นะผมซื้อมาได้สัปดาห์เดียวล้านกว่าบาทล้าน
ล้านกว่าบาทอะคันนี้ แต่เดิมทีก็ใช้งานได้ปกตินะ โอ้โหสัปดาห์เดียว
สัปดาห์หนึ่งที่ถอยมาเนี่ยทุกทีจะชาร์จแบตที่บ้านหรือไม่ก็ตามจุดที่เขามีให้บริการชาร์จอะ
ไม่เคยมีอะไรผิดปกติมาก่อนเลย
กระทั่งมาเกิดเหตุครั้งนี้โอ้ยผมตกใจ ค่ะ
ดีอย่างเดียวดีที่ประกันยังมีไง เออเพิ่งออกนี่
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองอุดรธานีครับคาดว่า มันจะเป็นจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า
เดี๋ยวจะต้องให้ศูนย์บริการรถตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
เอาล่ะถึงช่วงเตือนแล้ว
ที่น้ำแข็งใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง คือน้ำแข็งใช้มาประมาณเดือน
แต่คนละยี่ห้อกันนะคนละยี่ห้อคนละยี่ห้อไม่แต่ว่าคนละต้องดูด้วยค่ะ
คุณผู้ชมว่าแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีบอกเอาไว้ว่าเอ้ย
ควรชาร์จเท่าไหร่ สมมุติถ้าเกิดว่าชาร์จทุกวัน อย่างของน้ำแข็งอะ
ควรชาร์จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องชาร์จให้เต็มร้อยแต่
แล้วแต่แต่ละแบรนด์มันก็ไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ครับ
คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมต่างอันนี้ไม่ได้หมายถึงคันนี้นะ
คืออุปกรณ์เสริมหรือจะไปแต่งอะไรเพิ่มอันนี้ต้องระวังด้วย

ถ้าไปต่อวงจรอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าหนึ่งประกันมันจะหมดทันที
แล้วถ้ามันเกิดเหตุอะไรมาบางทีเขาจะไม่รับผิดชอบ
คือเราต้องเช็คให้ดีก่อนเพราะว่ารถไฟฟ้าบางรุ่นนะ
เขาจะบอกเลยไอ้ข้างใต้เวลาเราไปติดแผ่นกันอะไรสักอย่างเนี่ย
มันจะทำให้แบบความร้อนไม่ได้ระบายความร้อนจากแบตเตอรี่
แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบได้เหมือนกันแต่อันนี้
มันน่าจะเป็นที่ตัวรถตั้งแต่ตอนแรกไหม

จะสองปีแล้วนะ ถ้าธันวานี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย เออนะฮะครับ เป็น plug-in hybrid ใช่ไหม มีปัญหาอะไร
ใช้น้ำมันด้วยแล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วย ครับ

แต่ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่ารถใช้พลังงานอะไรก็ตามนะครับ
ตาดูจมูกดมกลิ่นหูฟังดูนะครับสามอย่างอะไรผิดปกติปั๊บ
หาอู่หาศูนย์ได้เลยนะครับ